ไปไหม อะ กิฟถามถึงเรื่องน้องสาวที่เลิกกับพอสครับได้พูดคุยกันไหมครับ เอาเลยไหมเอา ค่ะ
ไม่มีค่ะ น้องมีอยู่คนเดียวที่อเมริกา อืม

น้อง น้องได้กล่าว คือทางที่บ้านกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือ น้องเป็นไงบ้างอะครับหลังจาก ไม่มี น้องคนไหนเลิกกับแฟน แสดง

รู้ทุกอย่างที่หนูทำค่ะ แล้วก็รู้ด้วยว่าเหตุผลคืออะไร แสดงว่าเขา

ไม่มีน้องคนไหนเลิกกับแฟนค่ะ อืม อืม
เออพี่เริ่มงงๆ
อ่า นะเออ คือเรายังรัก

น้องน้องเราหรือเปล่า

พูดถึงน้องหนูก็พูดถึงน้องที่หนูมีน้องที่หนู
คือน้องที่อยู่อเมริกาความสัมพันธ์หนู

คือถ้าในอนาคตเขาจะมาขอโทษเราหรืออะไร

ไม่มีน้องสุอยู่แล้ว อืม อืม คุณจะ
ความจริง
คนจะคิดยังไงก็ได้ในสิ่งที่เขาคิดเพราะว่า

ส่วนของเรื่องราวเพียงแค่อาจจะ
หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากร้อย เพราะฉะนั้นในอีกที่เหลือใน อืม
สิบเปอร์เซ็นต์นี้คุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไร อืม พี่ขอถามเรื่องนึงค่ะเรื่องชุดว่ายน้ำอะค่ะที่ เออว่า มันค่อนข้างมีดราม่า อืม ตัดอารมณ์ ว่า

ซี่เกินไปนี่คือในเรื่องของ ยังไง

คือความจริงอะค่ะถ้าโพสต์เนี่ยถ้า
เขาบอกว่าปัญหาอยู่ที่ท่าเรา

ราวแล้วก็ ยกขาแล้วก็พักขาที่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว
งั้นพี่ถามถึงเรื่องชุดละกัน ชุดมันเว้าค่อนข้างที่จะแบบ ยก อะค่ะไอพักสูง มาก

เขาก็ไม่ว่ายังไงนะคะ เพราะว่าปกติอะพี่เขาก็จะรู้สึกมันเป็นเรื่องธรรมดา

เพียงแต่ว่าชุดว่ายน้ำที่คุณเลือกใส่แต่ละคนลักษณะนิสัยของคุณเป็นแบบเป็นแบบไหน
ที่ normal อะ ถูกไหมคะ อื ม

ความไม่ชินของคนไทย

สิ่งที่เขาทำมันไม่โอเคนะ

ชินเหมือนกับว่าคนตัดผมสั้นคนผมยาวมาตลอดชีวิตอยู่ๆตัดสั้น

ผมสั้นเธอไม่ได้แปลว่าผมสั้นของเธอคือ